พูดเรื่องอาหารนะครับยังอยู่เรื่องอาหารอยู่ครับ
เรื่องใหญ่ของคนไทยเรื่องข้าวแล้วครับผม
เรื่องข้าวพันธุ์ใหม่เขาบอกว่าพันธุ์พื้นนิ่มนะครับ

เขาบอกว่าสมาคมส่งออกข้าวไทยเขาบอกว่าโอ้โหได้ราคาสูง
แต่ทีนี้ปั๊บนะครับคุณผู้ชมเช้าคนปลูกข้าวนะครับว่า
ได้ราคาสูงจริงหรือเปล่าจะขายที่ไหนได้จริงไหมนะครับ
จะไปติดต่อยังไงนะครับ หยอดต้นกล้ากันก่อนเลยฮะ
ชาวบ้านเลยบอกว่าต้องขอติดตามดูนะครับ
เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในจังหวัดชายนาฏหลายคนแสดงความสนใจ
ที่จะปลูกข้าวพื้นนิ่มพันกขอเจ็ดสิบเก้านะครับ
ที่มีอายุเก็บเกี่ยว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
หลังจากทราบว่าเป็นที่ต้องการของตลาดโลกเป็นจำนวนมาก
อย่างนางอนุภาปัญญาดิหลกนะครับ

จากเดิมเคยปลูกข้าวพื้นแข็ง
แต่จะลองแบ่งแปลงนาบางส่วนมาทดลองปลูกข้าวพื้นนิ่ม
หากได้ผลผลิตดีก็จะขยายพื้นที่ปลูกมากขึ้น
แต่ก็ยังกังวลว่าเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วโรงศรี

เรื่องต้นเตรียมจะไปดีที่ศูนย์งานศูนย์วิจัยข้าวพิศนุโลก

และจะลงทะเบียนรับเมล็ดข้าวพื้นนิ่มในเดือนกรกฎาคมนี้

แต่ยังกังวลอยู่นะครับ ว่าจะรับซื้อจริงหรือเปล่า
ขณะที่นายเจริญเหล่าธรรมทัศน์นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะครับ
ก็ยืนยันนะครับว่าสมาคมจะรับซื้อผลผลิตข้าวพื้นนิ่มทั้งหมด
และรับซื้อราคาสูงกว่าข้าวพื้นแข็งที่ราคา ห้าร้อย บาทต่อตัน

โดยจะลงพื้นที่แปดจังหวัดในภาคกลาง
เพื่อหารือกับกลุ่มเกษตรกรที่สนใจปลูกข้าวนิ่มจำนวนหนึ่งหมื่นไร่
โดยมีกระทรวงเกษตรและสากรสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ครับ

คาดว่าจะเริ่มต้นเพาะปลูกในช่วงเดือนสิงหาคมนี้
และรับซื้อผลิตล็อตแรกนะครับ

เพื่อทดลองส่งออกไปยังประเทศที่มีความนิยมข้าวกลุ่มนี้
อย่างจีนอย่างฮ่องกงสิงคโปร์และมาเลเซียนะครับ
ข้าวพื้นนิ่มกำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
ก็เป็นทางเลือกใหม่ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ
ที่บอกว่าข้าวชนิดนี้นะครับ

โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้นะครับ
เกษตรกรผู้ปลูกข้าวลืมตาอ้าปากกันแน่ครับ
คุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง ครับโอ้เห็นท้องทุ่งสวยแบบนี้
แล้วเรารู้สึกสบายใจดีนะ
ครับผมสีเขียวงามยามเช้าแบบนี้นะครับ